ว่ากันด้วยเรื่องของโครงการเราชนะกันต่อนะครับ
วันนี้บางท่านเองก็ต้องไปยืนยันสิทธิ์ในแอปเป๋าตังค์

แต่ถ้าท่านเข้าได้แล้วท่านต้องไปยืนยันสิทธิ
ด้วยวิธีการที่จะเหมือนถ่ายรูปส่องใบหน้าของตัวเอง

กำลังคุยกับคุณสืบสกุลอยู่เวลาที่แบบว่าเอาเอาส่องรูปส่องเนี่ยนะคะ คือมันจะต้องให้อยู่ในวงกลม เดี๋ยวถอยเข้าเดี๋ยวถอยออกอยู่งั้น ใช่ คุณทดลองทำให้ทางญาติใช่ไหมผม
เหมือนกันทางญาติทำนะฮะแล้วก็บอกว่าไฟไม่พอหน้าไม่สว่างพอไปอยู่ในที่ที่มีแสงสว่างเออมาถ่ายไม่ได้สักที

หรือเพราะเธออ้วนขึ้นหรือเพราะเธอแก่ลง

ท่านนี้ฮะ ปากนึงก็ไม่เห็นปาก มามาเห็นยังมา

อะ ใจเย็น แป๊บนึงเข้ามาใกล้อีกหาปากไม่เจอ

หลังนึงก็ไม่ โอ้ยดูคุณ

หัวเราะขำจนน้ำตาไหลนะ

ตรงในกรอบแล้วนะหน้าก็หน้ายายเนี่ย

ลูกหลานลองทำให้คุณยายมาหลาย
หลายวันทำทุกวิถีทาง
ทีนะฮะลูกหลานก็เลยบอกคุณยาย
เอาแป้งมาทาให้ขาวดู
ลองสแกนใหม่คุณยายก็ลองทำตาม
แต่จะสแกนได้หรือไม่
ดูกันซะหน่อยนะครับว่าเมื่อทาแป้งแล้ว
มันจะยืนยันตัวตนได้ไหมไปดูฮะ

อ่าเห็นไหมได้แล้วเหรอต้องหน้าขาวหน่อยเหรอ
นี่คุณยายหน้าขาวเลยว่าลูกหลานขอให้เติมแป้ง
เพราะว่าลูกหลานบอกอ๋อสงสัยก่อนหน้านั้นน่าจะซีดไปนะยายนะ

ยายเคยถ่ายบัตรประชาชนหน้าขาวยังไงก็ต้องขาวอย่างนั้นแหละนะ
หรือว่ายายถ่ายไปตอนสาวต้องทำให้หน้าสาวขึ้นมาเหมือนตะกอน

คือบางคนนะขำนะคุณเขาไปดึง เขาไปดึงยังไงดี
ดึงหน้าให้ผิวตึงเหรอ
ดึงหลังหูเดี๋ยวทำให้ดู

บางคนเขาให้ญาติดึงอย่างนี้ดึงตรงนี้ดึงตรงคออย่างนี้

แล้วก็ถ่ายรูปแบบหน้าตึงมากนะฮะ

ก็ไม่รู้ทำไงหลายคนเจอปัญหานะแบบนี้นะคุณนะ
บางคนก็ต้องไปยืนยันสิทธิธนาคาร
เอาหน้าจริงไปให้ธนาคารเขาดู